นี้ก็ยังเดินหน้าช่วยเหลือสังคมในเรื่องของสถานการณ์โควิดกันอยู่นะคะ
หลายที่เนี่ยแจกข้าวสารอาหารแห้งกันไปส่วนออมเนี่ยเธอบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่ต้องเป็นห่วงเลยก็คือคุณแม่ลูกอ่อนทั้งหลายนั่นเองนะคะ
เพราะว่ามีหลากหลายคุณแม่คุณแม่หลายท่านเลยที่ตกงานในช่วงนี้ด้วยรวมไปถึงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดนี่นะคะขาดงานขาดรายได้ค่ะ
เจ้าตัวแล้วก็แอมพิธานหวานใจนะคะก็เลยจัดสรรเงินจำนวนสามล้านบาทค่ะเพื่อช่วยเหลือคุณแม่ลูกอ่อนทั่วประเทศไทยเลย
น้องออมบอกว่าตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าจะช่วยค่านมผงเด็กแรกเกิดจนถึงสามขวบคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะขอเป็นคนที่เดือดร้อนจริงๆให้ inbox เข้ามาค่ะและเดี๋ยวทีมงานของเธอจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนจะโอนเงินนะคะซึ่งก็มีคุณแม่หลายท่านเลยนะคะที่เข้าเกณฑ์ค่ะแล้วก็ inbox เข้ามากันเยอะเลยออมเองตอนนี้กำลังทยอย
พิจารณาอยู่นั่นเองบางคนบอกว่าทำไมยังไม่ได้สักทีอะไรอย่างนี้นะคะออมบอกใจเย็นกันหน่อยนะทีมงานก็พิจารณากันอยู่นะคะก็ขอบคุณคุณออมแล้วก็คุณแอมพิธานด้วยนะคะสุดยอดเลยนะฮะเป็นห่วงกันหลากหลายอาชีพแล้วก็ทุกคนแหละตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนกันหมดนะคะใช่ค่ะเชื่อว่าความช่วยเหลือน่าจะส่งตรงถึงผู้ที่เด